ตามความคืบหน้ากรณีที่เมียของทหารเนี่ยพบเป็นศพอยู่ที่บ่อทิ้งขยะกันหน่อยนะ
หลังจากที่หายตัวไปตั้งแต่คืนวันลอยกระทง
ก็คือถ้าย้อนกลับไปคือ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน วันจันทร์
หลังจากนั้นพบกลายเป็นศพเนี่ยสามสิบพฤศจิกายนเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
คนก็แปลกใจทำไมกลิ่นเหม็นลอยโชยขึ้นมา
ไปเจอศพของผู้หญิงคนนี้ครับคุณผู้ชม
ศพนางสาวประกายแก้วหรือว่าคุณแอนอายุ สามสิบหก ปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำอยู่ที่แฟลต์ทหารแห่งหนึ่ง
ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
แล้วไปเจอศพบริเวณที่เป็นบ่อทิ้งขยะฮะมันลึกนั่นน่ะคุณผู้ชม

ทั้งลึกแล้วก็ เท่ากับตึกกี่ชั้นห้าชั้นโดยประมาณนะ ฮะ ใช่ค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
วันนี้เนี่ยตำรวจสนบางนาได้เรียกเพื่อนของสามีผู้ตาย
ซึ่งเป็นทหารและเพื่อนของผู้ตายมาสอบปากคำอีกครั้ง
หลังมีประเด็นจะต้องสอบถามเพิ่มเติม
คนก็ยังสงสัยว่าเธอตายได้ยังไง
เธอตายเองฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรม
กับสามีรักกันมากแล้วมีลูกน้อยอายุสองขวบด้วยใช่ไหมฮะ
คืนวันลอยกระทงนั้นต่างคนต่างก็ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนของตัวเอง
เธอยังบอกเลยว่าเฮ้ยกลับไปดูแลลูกก่อน
บอกสามีให้ไปรีบดูแลลูกเดี๋ยวเธอจะตามไป
แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมตามมาแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
โทรติดต่อก็ไม่มีใครรับครับ

บางนาจะมุ่งหน้าไปเข้าสมุทรปราการอยู่แล้วอะ
แล้วก็ยังมีวงจรปิดอะไรต่างที่กำลังรวบรวมหลักฐาน
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงครับ
พลตำรวจตรีอัธพลอนุสิทธิ์ครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเรียกชุดสืบสวนสอบสวนประชุมคลี่คลายคดี
ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงวันนี้นะฮะก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์
โดยทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ท่านบอกว่าขณะนี้มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมที่ใกล้ชิดไปมากกว่าสิบปากแล้วนะฮะ
และมีการรวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์กับพยานทางเทคนิคอื่นๆ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ขอชั่งน้ำหนักข้อมูลเอาไว้ก่อน
ดังนั้นขอสงวนข้อมูลยังไม่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
แนวทางการสืบสวนขณะนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
แต่อย่าเพิ่งฟันธงตำรวจบอกว่าอย่าเพิ่งฟันธงว่าเป็นการฆาตกรรมหรือว่ามีเงื่อนงำใดๆ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเนี่ยนะฮะบอกว่า
คดีนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลอีกสักสองสามอย่างน่าจะชี้ชัดได้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
ส่วนประเด็นเรื่องการฆ่าตัวตายจากการสืบสวนนั้นมองว่าไม่น่าใช่
อุบัติเหตุก็เป็นไปได้แต่อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งฟันทง
ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ตัดเรื่องใดๆทิ้ง
บริเวณจุดที่เกิดเหตุที่ไปเจอศพมิ้นคุณผู้ชมครับ
เป็นพื้นที่ปิดคนนอกไม่สามารถเข้าไปได้
ตอนนี้พยานใกล้ชิดเรียกมาสอบค่อนข้างให้การครอบคลุมแล้ว
มีบางประเด็นที่ขอพิสูจน์และสงวนเอาไว้ก่อน
ยังไม่บอกว่าเป็นประเด็นไหนบ้างนะครับ
ส่วนข้อมูลที่มีการนำเสนอกับสื่อมวลชน
และมีการเผยแพร่ข่าวไปก่อนหน้านี้เรื่องสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ที่ไปปรากฏอยู่ที่บางนาแถวย่านบางนาตราดตรงนั้นน่ะ

ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองครับ
ชี้แจงบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริง
เป็นไปได้ว่าข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อน
ประเด็นเรื่องของโทรศัพท์อันนี้ขอสงวนเอาไว้ก่อน
เช่นเดียวกันเพื่อสืบและสอบให้ชัดเจน
เบื้องต้นผู้ตายไม่พบโทรศัพท์มือถือที่ตัวนะฮะ
และประเด็นที่มีรายงานข่าวว่าพบถุงยางอนามัยและยาบางประเภทในกระเป๋าของผู้ตาย
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นไปได้
ท่านก็บอกว่าคือไม่อยากให้นำเสนอจะดีกว่า
เพื่อให้เกียรติและเคารพแก่ผู้ตายด้วย

ตอนนี้เร่งรัดให้ทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทำหนังสือ
ส่งผลชนะสูตรพลิกศพโดยละเอียดมาให้
แต่สัปดาห์หน้าจะมีหยุดฟันหล่อใช่ไหมฮะ
วันที่ห้าธันวาเนี่ยอาจจะติดเรื่องวันหยุดราชการ

น่าจะทราบผลเต็มที่ไม่เกินวันพุธหน้าครับ
ไม่เกินวันพุธที่หกธันวาคม
ผลการชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบแผลที่ร่างกายของผู้ตาย
ตอนนี้สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมคือผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
เอามาประกอบข้อมูลด้วยลองฟังเพิ่มเติมฮะ
ประเด็นฆ่าตัวตายคิดว่าน่าจะไม่ใช่
นะครับก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุได้
อย่างที่ผมเรียนว่าเรายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
อันนี้เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะครับ
เอาเป็นว่าที่มีการนำเสนอข่าวว่า
โทรศัพท์ผู้ตายหลังเกิดเหตุแล้วไปที่บางนาเนี่ยไม่ไม่เป็นความจริงครับ
เจ้าหน้าที่นั้นเชื่อว่าน่าจะมีคนเก็บมือถือเอาไว้ฮะ
เพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นสถานที่ปิด
อย่างที่บอกคนนอกไม่สามารถจะเข้าไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง

จากการสืบสวนเนี่ยน่าจะเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติและมีเงื่อนงำ
คือถ้าฟังข้อมูลจากตรงนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะเห็นแย้งกับผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านบอกว่า อาจจะไม่ใช่การตายจากอุบัติเหตุ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนยังมีข้อสงสัยหลายประเด็นครับ จากร่องรอยบางอย่างในที่เกิดเหตุ
ส่วนคดีนั้นตอนนี้มีความคืบหน้าไปพอสมควรแล้วแต่ไม่เปิดเผยรายละเอียดนะครับ
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่หายไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการ
ไขปริศนาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวโทรไปสอบถามเพิ่มเติมกับ
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับผู้การจ๋อครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
ท่านก็บอกว่ามีการส่งทีมสืบสวนนครบาลมาสนับสนุนร่วมคลี่คลายไขปมนี้แล้ว
อีกไม่นานวันจะมีความชัดเจนอย่างแน่นอน ส่วนช่วงสายวันนี้ครับทั้งญาติและกลุ่มเพื่อน
ของผู้ตายก็เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไม่อนุญาตให้ถ่าย
ทำบันทึกภาพนะครับและไม่ให้สัมภาษณ์บอกเพียงแค่ว่านายสั่งก่อนจะมุ่งหน้าพาร่างผู้ตาย
เดินทางไปที่วัดตะขบบ้านตะขบตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ
ที่โคราช เราก็เดินทางไปที่วัดครับ ไปสำรวจตรวจสอบจุดตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาว
ประกายแก้ว ทันทีที่ศพมาถึงนั้นมีการเปิดโลงให้ญาติพี่น้องและครอบครัววางดอกไม้จันทร์
แสดงความอาลัยครับนี่ฮะ แล้วก็ให้รดน้ำศพ โดยที่แม่ของผู้ตายคุณแม่วิภาวันเนี่ย
ร้องไห้ทำใจไม่ได้ครับ คุณแม่เองร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
บอกว่าจริงแล้วพี่ก็มีอาการป่วยเหมือนกันเป็นมะเร็งไทรอยด์ใช่ไหมครับ
แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องคิดสั้นจบชีวิตตัวเอง

จังหวะวินาทีที่คุณแม่มาเจอศพของลูกสาว
และคนในครอบครัวเองต่างก็ร้องไห้เสียใจ
ได้เจอกับพ่อเลี้ยงผู้ตายครับคุณพ่ออำนาจ
แม้ไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ก็เปรียบเสมือนกับพ่อลูกกันแท้ๆเลยครับทุกวันน่ะผู้ตายจะวิดีโอคอลมาคุยกับแม่มาคุยกับพ่อเลี้ยงแล้วก็ให้พ่อเลี้ยงกับแม่เนี่ยนะฮะมีศักดิ์เป็นคุณตาและคุณยายใช่ไหม
ได้คุยกับหลานน้อยอายุสองขวบครับ

แล้วจู่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ยอมรับว่าเสียใจมาก

ผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย

คือก่อนหน้านั้นเนี่ย แม่ของผู้ตายมีอาการตากระตุกทั้งวันเลย

ส่วนตัวแล้วสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า

แต่ว่าโทรศัพท์ที่ที่เขาเห็นที่เขาจับ จี พี เอส ได้
ก็คือห่างจากที่เขา ที่เขาตาย
มันหลายกิโล บางนาตราด
แล้วก็เงินเงินที่เขาขายของได้ มันก็หายไปส่วนหนึ่ง
แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดฆ่าตัวตายทำไมต้อง ต้องลงไปตายในที่แคบๆ

เล่าไปก็ร้องไห้ไปครับบอกว่า
คือครอบครัวฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อนะคุณนักข่าว

สามีฉันก็เป็นโรคไตต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามวัน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวฉันก็คือเป็นเสาหลัก

นึกเลยว่าลูกจะมาด่วนจากไปแบบนี้
สาเหตุการตายนั้นก็ยังมืดแปดด้าน
ขอให้คุณตำรวจไขปริศนานี้ให้ได้ด้วยเถิด

เขาก็เล่ามาว่าลูกอยู่ในป่องช่องทิ้งขยะ

ลูกไม่เคยเศร้าไม่เคยเล่าเรื่องเศร้าอะไรให้ฟังเลย

แต่ลูกก็ไม่เคยทำพูดในเรื่องที่ว่า
นี่แม่ลูกไม่เคยเล่าเรื่องปัญหาอะไรให้ฟัง
เพราะลูกจะล่าเริงตลอดลูกไม่มีเศร้าเลยค่ะ
พิธีศพนั้นเริ่มต้นเมื่อตอนช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผ่านมาแล้วนะครับ

หลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอการไขปริศนาว่า

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ